ห้ามออกนอกเคหสถานสี่ทุ่มถึงตีสี่
ตามพรกรฉุกเฉินที่ประกาศใช้กันอยู่
แล้วก็มีกฎหมายเรื่องของโรคระบาดด้วยเนี่ย
ไม่ว่าจะช่วงไหนคุณไปมั่วสุมจับกลุ่มไปชุมนุม
แล้วอาจจะทำให้เกิดการแพร่ระบาดของโรคเนี่ยอันนี้ก็ไม่ได้
ก็เลยไปรวมตัวกันมั่วสุมกันไม่ผิดสิมันไม่ใช่ช่วงเวลาเคอร์ฟิลล
ไม่ใช่สี่ทุ่มถึงตีสี่ ผิดสิคะ ไม่ได้ ผิดไหม ไม่ได้นะ
พรกรฉุกเฉินเขาห้ามมั่วสุมทุกเวลา ก็อย่างบางคนบอก
เอาสงครานมาห้ามสาดน้ำอะไรเนี่ย คืออันนี้ก็เป็นหนึ่งในเนี่ยแหละฮะ อืม
คือห้ามไปมั่วสุมหรือไปจับกลุ่มอันนำมาสู่การแพร่ระบาดของโรค
ไอ้ห้ามมั่วสุมเนี่ยทุกเวลานะ ต่อเนื่อง ใช่ไหม คุณจะทำอะไรก็แล้วแต่
ใช่ แต่ทีนี้สาดน้ำสงครานเล่นน้ำสงคราน
มันก็เต็มไปด้วยน้ำใช่ไหมสารคัดหลังอะไรต่างนานา
ยิ่งไปกินล่งกินเหล้าด้วยไปกันใหญ่ นะครับ ท่านตามมาสองสามวันแล้ว จริง
กรณีของหนุ่มคนนี้ลูกจ้างนะอบตโพทองที่จังหวัดร้อยเอ็ด
ค่ะ ที่ไลฟ์เฟซบุ๊กแบบโอ้โหสิบสองเมษายนไม่เกรงกลัวอะไรเลย
นะพ่อนี่เป็นรองประธานสภาอบตโพทองที่ร้อยเอ็ด
ค่ะนะฮะอ่าเดี๋ยวภาพเนี่ยดูไปเลยฮะดูไปหลายครั้งแล้ว
นะครับไม่ต้องฉายซ้ำมากนะเพราะว่าเมาไปด้วยอะไรมาด้วย
นะครับเพื่อนอีกสี่คนรวมเป็นห้าคน เมาโวยวายเปิดเพลงเสียงดัง
ไลฟ์เฟซบุ๊ก คนดูนี่เยอะแยะเป็นหมื่น อืม โอ้โห คนด่าก็เป็นแสน
คือเขาบอกไม่กลัวตำรวจเลยบอกโอ้ตำรวจบ้านอยู่นี่ไม่กลัว
สุดท้ายถูกจับดำเนินคดีนะฮะ

ผู้ชายคนนี้คือนายเอมพิราชแสนสมัครอายุสิบเก้าปี
เป็นลูกจ้างตำแหน่งพนักงานดับเพลิงอบตโพทองจังหวัดร้อยเอ็ด
เป็นลูกชายของรองประธานสภาอบตโพทอง
บ้านอยู่ที่ตำบลโพทองอำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดอยู่ที่หมู่ห้า
เพื่อนอีกสี่คนก็โดนด้วยนะฮะทั้งผู้ชายผู้หญิงอายุยี่สิบกว่า
สพโพทองไปจับข้อหาเนี่ยครับชุมนุมทำกิจกรรมมั่วสุมฝ่าฝืนพรบโรคติดต่อและพรกฉุกเฉินนะ
อีกสี่คนที่เป็นเพื่อนเนี่ยตรวจปัสสาวะพบว่าปัสสาวะสีม่วงก็คือเสพยาเสพติดด้วย ก็โดนเรื่องยาเสพติดเข้าไปอีก
ตำรวจนำตัวส่งฟ้องศาลจังหวัดร้อยเอ็ด ไปเมื่อวันที่ สิบสาม เมษายนนายเอมพิราช ศาลพิพากษาลงโทษจำคุกหนึ่งเดือนปรับ หนึ่งหมื่น บาทรับสารภาพ
เหลือจำคุกสิบห้าวันปรับห้าพันโทษจำคุกรอลงอาญาสองปี
ส่วนเพื่อนอีกสี่คนที่มีเรื่องยาเสพติดด้วย ก็โดนหนักกว่านะฮะจำคุกเจ็ดเดือนปรับ สองหมื่น รับสารภาพ
ศาลท่านก็ปราณีก็ลดโทษจำคุกเหลือสามเดือนสิบห้าวันปรับ หนึ่งหมื่น บาท โทษจำคุกรอลงอาญาสองปีคุมประพฤติหนึ่งปี
นายเอมพิราชเขาก็บอกเขาก็สำนึกผิดแล้วไม่ได้ตั้งใจเมาจริงวันนั้นเมาอย่างหนักคึกขนองขอโทษสังคมขอโทษทุกคน
จากนี้ไปผมจะเป็นคนดี ส่วนพ่อของเขาที่เป็นรองประธานสภาอบตโพทองนายอมรเทพแสนสมัครบอกวันนั้นผมก็ไม่อยู่
ผมก็ออกไปทำธุระงานการที่อื่นมารู้อีกทีก็ช่วงเย็นแล้วอ้าวลูกไปทำแบบนั้นถูกตำรวจจับดำเนินคดีส่วนตัวไม่สนับสนุนอยู่แล้ว
แต่เชื่อว่าลูกคงทำไปเพราะว่ารู้เท่าไม่ถึงการ ก็ขอโทษทุกคนด้วยนะทำไปเพราะเมาจริงๆลูกชายเนี่ยไม่มีเจตนาจะไปแบบฝ่าฝืนกฎหมายลบหลู่ใคร
ลูกชายก็ลบหลู่นายกไปด้วยเดี๋ยวจะเอากระเช้าไปกราบขอโทษนายก
ที่คุณภาคภูมิบอกอย่าเพิ่งไปเลยต้องเว้นระยะห่างทางสังคม
อย่าพึ่งเลย เออ อย่าไปเลย
ล่าสุดครับนายชุมพลมาโยธานายกอบตโพทอง
ออกมาขอโทษทุกคนที่เกิดขึ้นนะเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในฐานะที่
เป็นผู้บังคับบัญชาของนายเอมพิราช
หลังจากเกิดเหตุได้เรียกนายเอมพิราชมาพบแล้วนะครับ
และสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ไว้ก่อนพร้อมกับตั้งคณะกรรมการสอบวินัยร้ายแรง
และหลังจากที่สารได้พิพากษาลงโทษเรียบร้อยแล้ว
ตามระเบียบของราชการก็ถือว่าคุณผิดวินัยร้ายแรง
ท่านนายกอบตโพทองบอกไม่ต้องรอผลสอบคณะกรรมการแล้วเพราะ
สารท่านพิพากษาขนาดนี้แสดงว่าสารท่านตรวจพยานหลักฐานอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว
เพราะฉะนั้น เมื่อเย็นเมื่อวานนี้นะสิบสี่เมษายน
นายกอบตโพทองก็เลยพิจารณา สั่งให้นายเอมพิราช
พ้นสภาพจากการเป็นลูกจ้างของอบตโพทองมีผลตั้งแต่วันที่สิบสี่เมษายน

ของเจ้าของนะครับ แล้วก็ รับให้แจ้งให้ทราบถึงขั้นตอนกระบวนการนะครับของการดำเนินการทางวินัยนะครับ แล้วก็แจ้งบอกเลิกสัญญาจ้าง นี่ฮะ อย่าไปคิดว่า เป็นลูกใครหลานใคร
จับส่งฟ้องศาลนะหน่วยงานราชการต่างเนี่ย
เขาเอาจริงหมดนะฮะนี่เลิกจ้างเลยนะครับ
แล้วก็นายเอ็มพิราชเนี่ยเช้าวันนี้
ไปที่อบตโพทองนะฮะ
ไปหานายกอบตโพทองบอกว่าผมมายื่นใบลาออกครับ
คงประมาณว่าผมขอลาออกดีกว่า
แต่ว่าหนังสือเลิกจ้างเขาให้มีผลตั้งแต่เมื่อวานแล้ว